สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์วันเสาร์นี้ ขอคุยเรื่องการปฏิรูปตำรวจอีกทีหนึ่งครับ เพราะการปฏิรูปตำรวจกำลังเดินมาถึงทางแยกรอยต่อ ระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลว
ขึ้นอยู่กับคนคนเดียวละครับตอนนี้คือนายกรัฐมนตรี ถ้านายกรัฐมนตรีตัดสินใจเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง
การปฏิรูปตำรวจก็จะเกิดผลดี จะเกิดเป็นความยุติธรรมกับประชาชนกับสำนวน
กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับประชาชนอีกเยอะ แต่ถ้านายกรัฐมนตรีตัดสินใจไปอีกทางหนึ่ง
การปฏิรูปตำรวจล้มเหลวครับที่ทำกันมาที่คิดกันมา หกเจ็ด ปี
ไปไม่ถึงไหนอะไรล่ะครับคือตัวแปรที่สำคัญที่สุด
อะไรล่ะครับคือที่เรียกว่าเป็นรอยต่อเป็นทางแยกให้นายกตัดสินใจ
ก็คือว่า ตอนนี้เรามีพรบที่เกี่ยวข้องกับเรียกว่าพรบตำรวจ
อันใหม่เนี่ยสองฉบับอยู่ในมือของนายกนายกจะต้องส่งไปให้สภา
ให้สภาออกมาเป็นกฎหมายมาบังคับใช้แล้วถึงจะเป็นการขับเคลื่อน
กระบวนการของการปฏิรูปตำรวจได้ กฎหมายสองฉบับนี้
พรบสองฉบับนี้เป็นสองร่างร่างที่หนึ่งเป็นร่างที่อาจารย์มีชัย
เป็นประธานกรรมธิการร่างขึ้นมา อาจารย์มีชัยเป็นประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
อาจารย์มีชัยเห็นความจำเป็นของการปฏิรูปตำรวจบางมาตราในรัฐธรรมนูล
มีเรื่องของการปฏิรูปตำรวจเรื่องของการโยกย้ายแต่งตั้ง
ให้ยึดหลักอาวุโสเป็นหลักจะต้องไม่ตั้งวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งกัน
พออาจารย์มีชัยมาเป็นประธานกรรมาธิการร่างพรบตำรวจอีกทีหนึ่งอาจารย์มีชัยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
แต่ว่าเมื่อร่างของอาจารย์มีชัยผ่านกฤษฎีกา มาถึงครม.นายกรัฐมนตรี
ส่งร่างของอาจารย์มีชัยไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดูซะอีกรอบหนึ่ง ในฐานะผู้ปฏิบัติ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาไปดูไม่ดูเฉยแล้วครับไปปรับปรุงแก้ไข
แล้วก็ส่งกลับมาให้ให้นายกรัฐมนตรีไอ้ตรงที่เอาไปปรับปรุงแก้ไขนี่แหละ
เรื่องที่อาจารย์คิดอาจารย์มีชัย คิดไว้เขียนไว้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปการสอบสวน
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ในมือของนายกมีสองร่าง
ร่างของอาจารย์มีชัยที่ร่างไว้เดิมกับร่างที่ตำรวจไปแก้ไขใหม่
นายกรัฐมนตรีจะเอาร่างไหนส่งให้สภาล่ะครับหรือจะส่งไปทั้งสองร่าง
แล้วให้กรรมธิการที่ตั้งขึ้นมาในสภาไปขยำกันอีกทีนึงว่าจะออกมาเป็นยังไง
ผมวกไปอีกทีหนึ่งร่างของอาจารย์มีชัยเนี่ย
ท่านเขียนไปเขียนดักไว้ว่าทุกวันนี้มันซื้อขายตำแหน่งกันมาก
ตำแหน่งใหญ่เนี่ยกว่าจะได้มาหลายสิบล้าน
ไปเป็นผู้กำกับสถานีพื้นที่เงินพื้นที่ทองไปเป็นผู้การผู้บัญชาการ
พอต้องวิ่งเต้นเส้นสายมีทั้งเส้นมีเส้นอย่างเดียวไม่พอต้องมีเงิน
มีเงินอย่างเดียวไม่พอต้องมีเส้นอย่างที่ว่าสุดท้ายขึ้นมา
ก็ได้ตำแหน่งมาโดยการซื้อขายตำแหน่งใช้เงินเยอะ
แล้วพอซื้อขายตำแหน่งไม่มีใครหรอกครับที่จะไปลงทุนแล้ว
ลงทุนเฉยๆเพื่อให้ได้ตำแหน่งมา เขาก็ต้องไปถอนทุนเอากำไร
การถอนทุนของตำรวจก็รู้กันอยู่นี่ครับว่าเอามาจากไหน
เอามาจากการได้รับผลประโยชน์ได้รับสวย
จากการทำผิดกฎหมายจากการละเลยกฎหมายจากการไม่บังคับใช้กฎหมาย
ในที่สุดสังคมก็เดือดร้อนเวลามีเรื่องมีราวขึ้นมา
ก็ไปช่วยเหลือไปเกื้อกูลคนที่ให้ผลประโยชน์
เราก็เห็นกันอยู่นี่ครับว่าเวลามีคดีใหญ่เกิดขึ้น
ตำรวจช่วยใครตำรวจเอ็นเอียงไปทางไหนความยุติธรรมมีหรือเปล่า
และท่ามกลางกระแสของการเอ็งเอียงของการไปช่วยเหลือโอบอุ้มกันนั้น
นั่นแหละผลประโยชน์เพื่อมาสนองตอบกับการซื้อขายตำแหน่ง
แต่ถ้าได้ตำแหน่งมาโดยไม่มีการวิ่งเต้น
โดยไม่ต้องเสียเงิน เขาจะยืนหยัดอยู่กับความถูกต้อง
อะไรผิดกฎหมายจับ อะไรไม่ถูกต้องกฎหมายดำเนินคดี
แหล่งมั่วสุมทั้งหลายยาบ้า อะไรต่ออะไรที่มีอยู่มันเกิดไม่ได้หรอกครับ
ถ้าได้ตำแหน่งมาโดยการไม่ต้องจ่ายเงินจ่ายทอง
เขาต้องทำงานเต็มที่เขาต้องไม่คำนึงถึงสวย
ไม่คำนึงถึงรายได้ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์
เพราะเขาไม่ต้องไปลงทุนเขาไม่ต้องซื้อตำแหน่ง
เขาไม่ต้องจ่ายเงินกับการโยกย้ายแต่งตั้งอาจารย์มีชัยจึงพยายามบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยการเลื่อนขั้นการโยกย้ายแต่งตั้งเอาอาวุโสเป็นหลัก
แต่ว่าตำรวจก็ไปเปลี่ยนกลายเป็นว่าอาวุโสบวกความเหมาะสม
อะไรล่ะครับความเหมาะสมในวงการตำรวจเขารู้กัน
ว่าไอ้ตัวความเหมาะสมนี่แหละเปิดช่องให้มีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งกัน
นี่เรื่องการซื้อขายตำแหน่งเรื่องที่สองที่เป็นเรื่องใหญ่
ร่างของอาจารย์มีชัยเนี่ยเห็นว่ากระบวนการสอบสวนที่ผ่านมาถูกแทรกแซง
หัวหน้าพนักงานสอบสวนคือคนเดียวกับผู้กำกับสถานี
ฉะนั้นเวลารับใบสั่งมามีเรื่องเกิดขึ้นคนมีเงินคนรวยเป็นความ
ก็สั่งผ่านมาทางผู้กำกับผู้กำกับก็ไปบีบคัน
เอากับพนักงานสอบสวน เพื่อให้ดำเนินการให้เป็นไปตามความต้องการ
ในที่สุด การสอบสวนก็บูดเบี้ยว พอการสอบสวนบูดเบี้ยว
ส่งไปอายการอายการก็สั่งไม่ฟ้องก็เห็นเป็นตัวอย่างอยู่นี้ครับ
ว่าคดีไหนล่ะที่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น
แต่ว่า ร่างของอาจารย์มีชัยที่บอกว่า ให้การสอบสวนเป็นอิสระ
มีแท่งของ พนักงานสอบสวนขึ้นมาอีกแท่งหนึ่งไม่ขึ้นอยู่ผู้กำกับสถานี
เอาเป็นว่าร่างของอาจารย์มีชัยถ้าออกเป็นกฎหมายมา
แทรกแซงการสอบสวนยาก การสอบสวนจะเป็นอิสระมากขึ้น
แล้วไปดูเรื่องการแก้ไขปวิอาญาที่ผ่านสภาไปแล้วก็คือว่า
ให้อายการเข้ามามีส่วนดูในเรื่องของงานสอบสวน
มาตรวจสำนวนควบคู่กันไปด้วยอันนั้นเนี่ย
จะยิ่งเพิ่มความเป็นธรรมให้กับประชาชนมากขึ้นฉะนั้นมาถึงวันนี้
มีร่างพรบตำรวจอยู่สองร่าง ว่านายกจะตัดสินใจเอาร่างไหน
เข้าสภาเพื่อออกมาเป็นกฎหมายเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญจริงๆครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์ของคืนนี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ